อันนี้แหละครับผมที่เขาได้รับความสนใจจาก

คนที่ออกกำลังกายที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องข้อเท้านะฮะ

ประยุกต์มาจากก้านต้นตาล

ใช่ครับผมก็ดัดมาแล้วก็เป็นการยืดเส้นและคลายเส้นไงฮะ

ของโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านหนองคูน้อย

แบบนี้แหละฮะ นะมันเหมือนกับมันได้ยืดเส้นด้วยอะค่ะ
ใช่ผมคลายเส้นยืดเส้นนะครับดัดข้อเท้านวดข้อเท้านะครับ

คือเป็นการนำวัสดุในชุมชนมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ

สุนทรธรรมทานอดีตผู้ใหญ่บ้านน้องครูน้อยเล่าว่า
กลุ่มผู้สูงอายุในชุมชนบ้านหนองคูน้อย
ตำบลเมืองแก่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ก็ช่วยกันดัดแปลงไม้ดัดข้อเท้า
หลังจากที่เคยไปเรียนรู้มาจากศูนย์เรียนรู้ต่างจังหวัด
โดยจะเลือกใช้ก้านตานแห้งนะครับ

แล้วก็ให้เหลือเฉพาะก้านที่มีความยาวหนึ่งเมตรนะครับ
จำนวนสองท่อนจากนั้นก็เจาะรูสองแห่ง

ก่อนจะร้อยเชือกผูกเป็นปมให้ตัวเชือกหย่อน
สามารถคล้องสายยางเข้าไป
เพื่อให้รองกับข้อเท้าทั้งสองข้างได้นะครับ

จากนั้นใช้เชือกคล้องเท้าทั้งสองข้าง
แล้วใช้มือจับปลายอีกด้าน

กดแบบขึ้นลงนะครับผมเพื่อให้พื้น
เพื่อให้ไม้ดัดข้อเท้าช่วยยืดคลายเส้น

ชาวบ้านยังไม่ได้ทำการขายเป็นสินค้า
แต่ทำไว้เพื่อให้ผู้สูงอายุนำมาใช้ในการออกกำลังกาย

นะฮะนอกจากนี้นะครับเห็นไหมครับยกกันอยู่นะฮะ

โอ้คุณยายยกได้เยอะกว่าผมอีกแล้วนี่อะไรคะ?

มือนะครับ ข้อมือนิ้วต่างนะครับ
รวมทั้งจะมีกลุ่มผู้สูงอายุของหมู่บ้านอื่นในตะบนเมืองแก่
ที่คิดประยุกต์อุปกรณ์ออกกำลังกายรูปแบบต่างที่น่าสนใจอีก
เช่นอุปกรณ์การเมื่อกี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ คลายนิ้วมือ เออ
บางคนเกิดนิ้วล็อกไงฮะ
ช่วงนี้มันมีพวกมือถือมาเยอะ
ทำไมทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เนี่ย
คือมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับทุกอย่างเลยจริง ๆ ใส่ส้นสูงก็เยอะ ทำไม

นิ้วเล่นโทรศัพท์สไลด์หาข่าวนิ้วล็อกอยากแบบยืด

แต่นี่หมดข้ออ้างว่าไม่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายเลยนะ
คืออุปกรณ์พื้นถิ่นอุปกรณ์พื้นบ้านที่หาได้ตามบ้านเรา
ก็สามารถนำมาประยุกต์เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการออกกำลังกายได้นะฮะ
สุดยอดเลยนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านฮะ